กายชุมชนบ้านฟ่อนของเฮานะจ๊ะนำขบวนมาเลยด้วยตัวเองเลยนะจ๊ะ
พร้อมไปโดยคณะผู้บริหารนะเจ้ามีทักษะนะเจ้ารวมถึงท่านปลัดเทศบาลท่าน รองปลัดนะเจ้า

สนองกุฎาเกิดถึงสนามทาง
คับจับแล้วกันมาหมีว่าใช้ไว้ด้วยมันรู้ว่า

มีไม่รู้สึกว่าออกกับคุณในรูปตอนรับรูปที่แล้วที่เราจะ

โปรดติดตามตอนต่อไป